มาดูกันต่อหนุ่มฟิล์มยังไงล่ะคนนี้

คนนี้เนาะเมื่อก่อนเป็นพระเอกรู้รู้กันอยู่แล้ว
เป็นศิลปินดาราหลังมาหันไปเล่นการเมือง

พูดตรงนะในแวดวงการเมืองสำหรับฟิล์มรัฐภูมิ
ล่าสุดเห็นมีข่าวมาว่าทะเลาะกับหัวหน้าพักเก่าแบบเข้าหน้ากันไม่ติดด้วยจ้า
และนอกจากนั้นยังมีกระแสข่าวว่ายังมีอีกพักนึง
พักที่มีชื่อคำว่าใหม่เอาจริงก็พูดได้นะชื่อเนี่ย

จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เดี๋ยวไปถามฟิล์มรัฐภูมิรวมไปถึง

แล้วก็เรื่องหัวใจด้วยนะคะแฟนนอกวงการจ้า

เพราะว่าเราคงทนดูเวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่า
เราไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนแล้วเขามาถามเราว่า
ไหนสัญญาไว้บนเวทีวันนั้น
จะมีปัญหาแบบว่าต่อเนื่องยืดเยื้อกับแบบพักการเมืองเดิม

มีพักอื่นแบบ เข้ามาหาบ้างไหม

ยัง ครับ สาวว่าไงบ้างคะ